คุณผู้ชมคะมาดูประเด็นดราม่ากันหน่อย
ไม่พูดถึงไม่ได้จริง
ป่าเทพป่าเทพโพงาม
ออกมาโพสต์ในเพจของตัวเองอะนะ
เปี๊ยะแกดัง แกอุ้มแมวแล้วแกก็มีการพูดในเพจของตัวเองอะโอ้โหแกพูดยาวนะ ตอนนี้ขนมเปี๊ยะฮะ
คือต้องขออนุญาตตัดบางช่วงบางตอนนะเพราะแกก็จะใช้กูมึงอะไรอย่างเงี้สไตล์แกนะ ครับ
หลักคือชื่นชมการทำงานของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
แล้วก็ตำหนิเด็กรุ่นใหม่ที่เหมือนกับออกมาประท้วงออกมาอะไรอย่างนี้ลองฟังดูค่ะ

มันจะไปยังไงผู้นำนี้ก็ต้องไม่ต้องไปสนใจเรื่องพวกนี้มันมาก
อืมทัวร์ลงสิคะ ป่าเทพบอกยุคนี้เป็นยุคที่ดีที่สุด
ทัวร์ลงเลยคุณผู้ชมถล่มเลยครับโอ้โหคนทวิตข้อความป่าเทพเนี่ยเยอะมากนะคะ
เยอะมากจริงจริงทีนี้ค่ะเราไปเห็นโพสต์ของตลกรุ่นน้อง
คุณนุ้ยเชิญยิ้มไม่รู้ว่าคุณนุ้ยหมายถึงใคร อ่า
โพสต์เอาไว้แบบนี้คำว่าแก่ก็ควรแก่ยังมีคุณค่า
ไม่ใช่แกกะโลกะลาประมาณเนี้ยค่ะครับนอกจากนี้ค่ะ
ลูกทุ่งสาวคุณยุ้ยญาติเยอะ อืม ก็โพสต์เฟซบุ๊กนะคะ ว่ายังไงฮะ
เดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูนะแฮชแท็กมาตกลงกันก่อนถ้าถึงวันที่ยุ้ยแก่
แก่คือแก่เพอร์เจอร์แก่มีทิถีแก่เลอะเทอะแก่ไม่ทันสมัยอะไรแบบนี้
ใครอยู่ใกล้ช่วยกระโดดถีบให้รู้สึกตัวหน่อยแฮชแท็กไว้แบบนี้นะคะ
พูดถึงความคนแก่แล้วทำตัวไม่เหมาะสมอะ
รวมรวมแบบนี้ก็แล้วกัน ซึ่งก็ไม่รู้ว่าหมายถึง
ไม่รู้ว่าหมายถึงใครครับโอ้โหล่าสุดเลยวันนี้
สดสดร้อนร้อนคุณนุ้ยเชิญยิ้มออกมาโพสต์ยาวเลยครับ
ขออนุญาตสรุปเป็นใจความสั้นว่าผมอยู่วงการตลกมาสามสิบปี
ไม่เคยล่วงเกินหรือปีนเกลียวผู้ใหญ่หรือแม้แต่นักแสดงตลกที่เด็กกว่าผม
ผมให้ความเคารพ ที่โพสต์ไปเมื่อวาน หมายถึงการบริหารงานของ
ผู้ใหญ่ หากกระทบจิตใจใครก็ขออภัยด้วย
ซึ่งก็ไม่ได้บอกว่าโพสต์ถึงใครหรอกนะครับคุณนุ้ยเชิญยิ้ม
หรือว่าคุณยุ้ยญาติเยอะเองก็ตามแต่ว่าประเด็นมันคล้ายคลึงกัน
เรื่องของพฤติกรรมของคนแก่ที่อาจจะไม่เหมาะสมครับ
ทีมข่าวเลยเอาแบบนี้เอาชัวร์เลยคุณนุ้ยถามตรงตรงอ่า
หมายถึงป่าเทพป่ะเนี่ย คุณนุ้ยตอบสั้นเลยว่า ว่ายังไง
ไม่เกี่ยวครับไม่ได้ว่าป่าเทพครับนี่นะคะ
ก็ชัดเจนแบบนี้ ก็ถือว่าเป็นเป็นสิทธิในการแสดงความคิดเห็น
ใช่ก็มีการแสดงความคิดเห็นใครเห็นด้วยไม่เห็นด้วยยังไงก็ว่ากันไป
เพราะว่าไม่ว่าจะเห็นด้วยไม่เห็นด้วยเห็นชอบไม่เห็นชอบ
กับแนวทางอะไรต่างนานาในการบริหารงานของรัฐบาลหรือว่าบ้านเมืองเนี่ย

บางเรื่องเราก็อาจจะต้องกระตุ้นอะไรออกมาเผื่อที่กลไกต่างมันจะขยับขยื่นมากขึ้นอะไร
หลายความเห็นแต่ทุกคนก็บอกว่าไม่ได้ไปว่าป่าเทพแกไม่ได้มีใครพูดถึงป่าเทพ